หลายคนแล้วนะที่ออกมาในเคสแบบนี้
ใช่เคยรายงานข่าวในลักษณะแบบนี้มาแล้ว

มีทั้งภาพของยาเสพติดนะคะ

เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนี้นะคะก็พบว่าหญิงสาวคนนี้โอ้โห
เคยมีคดียาเสพติดมาแล้ว

นี่คือรูปภาพและข้อความจากเฟซบุ๊คของหญิงสาว
ที่ถือปืนออโตเมติกแล้วก็มียาบ้าวางอยู่ด้วย

ข้อความก็คือเป็นลักษณะของการข่มขู่เจ้าหน้าที่
หรือใครที่คิดจะไปจับตัว

ซึ่งเป็นพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
พลตำรวจรีนพดลเผือกโสมนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกว่า
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า

ให้เจ้าหน้าที่ทางเทคโนโลยีของตำรวจภูทรภาคเก้าตรวจสอบภาพนี้ทันที
แล้วก็ประสานไปยังตำรวจในพื้นที่สงขลา
หาเบาะแสของหญิงสาวที่ปรากฏอยู่ในภาพอยู่ในเฟซบุ๊กนี้
ว่าอยู่ในพื้นที่ของสงขลาจริงหรือเปล่า
ตำรวจสพเทพาจำได้เลยค่ะ
ว่าหญิงสาวคนนี้ที่มีภาพอยู่ในเฟซบุ๊ก

เคยถูกจับในคดียาเสพติดหลายครั้งในพื้นที่สพเทพา
หญิงสาวคนนี้ชื่อว่านางสาวไพรินแสงทวีอายุยี่สิบสองปี
ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลสกอมอำเภอเทพา
จากการตรวจสอบโอ้โหประวัตินี้น่าตกใจนะคะ
เคยมีคดีครอบครองพืชกระท่อมปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาบ้าในพื้นที่สภ.เทพาและสภ.จะนะด้วย
ไปฟังเสียงพลตำรวจรีนพดลค่ะ
พอมีข่าวภาพนี้ออกมาปุ๊บ
ก็ท่านผู้จัดการเองก็สั่งให้ทุกโรงพักเนี่ยตรวจสอบ ว่า
ภาพเนี่ยมันเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า
จนกระทั่ง มีคนจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยต้องหาคดี
ในพื้นที่ของเทพาก็ประสานไปทางเทพา

ชื่อนางสาวไพลินแสง แสงทวี แสงทวีอยู่สกอม
เคยต้องหาคดี ในเรื่องของการมียากระท่อม
มีใบกระท่อมไม่ได้ครอบครองถึงสี่ครั้ง
ก็ไปที่บ้านแล้วก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย

เจ้าหน้าที่กองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามประจำศูนย์ประสานงานจังหวัดสงขลาก็บอกนะคะ
ว่าตอนนี้กำลังเร่งหาเบาะแสเพื่อติดตามจับหญิงสาวคนนี้ค่ะ
พอทราบเบาะแสแล้วนะคะคาดว่าจะได้ตัวในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าภาษาที่หญิงสาวคนนี้ใช้ใน เฟซบุ๊ก เนี่ย
เป็นภาษาเหมือนภาษาท้องถิ่นภาษาใต้

จริงแล้วเหมือนก็ไม่ได้ท้าทายตำรวจให้จับนะคะ
แต่ข้อความที่โพสต์เป็นภาษาใต้ความหมายก็คือ
อย่ามาล้อเล่นนะอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะลักษณะประมาณนี้

แต่ว่าตามรายงานข่าวก่อนหน้านี้ก็คือ
เหมือนกับเป็นการข่มขู่เจ้าหน้าที่นะคะ